มีภาพออกมาทุกวัน

ไม่ใช่ความทุกข์ของการที่
จะต้องไป เตรียมตัว
ลงทะเบียนเพื่อจะได้เงิน เจ็ดพัน

ของชายชรา

ก็คิดผมพูดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ

เราชนะ ใช่ เป็นคุณตากับคุณยายใช่ไหม
ผู้ชายเป็นลูกชายนะครับ

ที่นั่งหันหลังให้คุณผู้ชมเนี่ย

ในตอนแรกบอกว่าเพราะชีวิต

ออกจากบ้านเที่ยงคืนมาถึงธนาคารตีสี่

เราชนะแล้วก็มีเครื่องหมายคำถาม

แต่เห็นภาพนี้รู้สึกว่าแพ้กันหมด
เราจะไม่ทิ้งอะไรนะ ใครไว้
ข้างหลังคือไม่ได้จูงมือตั้งแต่ทีแรก

เอาจากนั้นก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น

แล้วก็แชร์ออกไปกว่าสี่หมื่นครั้ง

ต้องการอยากจะโอนเงินช่วยเหลือทั้งคู่ ใช่ค่ะ

ที่ช่วยทำให้คุณตากับคุณยายคู่นี้แต่เขาเป็นแม่ลูกกันนะ นะฮะ น่ารัก มากเลย
เป็นตัวตนเป็นที่รับรู้นะครับที่เห็นเนี่ยเป็นแม่ลูกกันนะฮะ
ชื่อนางน้อยเอี่ยมสะอาดอายุแปดสิบเอ็ดปีลูกชายชื่อนายจำเนียน
เอี่ยมสะอาดหกสิบสองปีแล้วเป็นผู้สูงอายุทั้งคู่แล้ว
อยู่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งหมู่สิบตำบลวังไซอำเภอคลองขลุง
จังหวัดกำแพงเพชรแล้วต่อมาครับ เฟซบุ๊ก ชื่อว่า โป๊ะซ่าเกิดมาคุย
โพสต์อัปเดตระบุว่าตายายนั่งป้อนข้าวแท้จริงเป็นแม่ลูกกัน
นั่งรอลงทะเบียนเยียวยาเราชนะหน้าธนาคารที่ท่ามะเขือกำแพงเพชร
ต้องคิวแรกสิคุณตาคุณยายไปตั้งแต่ตีสี่นะฮะ
เห็นแล้วต้องการสงสารต้องการโอนเงินช่วยเหลือ
เดินทางจากบ้านมาตั้งแต่เที่ยงคืนถึงธนาคารตอนตีสาม
ระยะทางจากบ้านมาธนาคารประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรครับ
ทีมข่าวตามหาให้ชาวเน็ตจนเจอล่าสุดใครอยากช่วย
บัญชีด้านล่างค่ะธนาคารธกสสาขาปางศิลาทอง
เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง เก้า สาม นะครับ
ชื่อนายจำเนียนเอี่ยมสะอาดนะฮะ
ขณะเดียวกันโซเชียลมีเดียครับคุณผู้ชมครับ
ได้นำสมุดบัญชีแล้วก็เลขบัญชีธนาคารของลุงจำเนียนเนี่ย
มาช่วยโพสต์เพื่อเป็นสะพานบุญให้กับผู้มีจิตศรัทธา
ที่ต้องการจะช่วยเหลือคุณยายกับลูกชาย
ให้ได้เงินคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธาครับนะฮะ
คือจะได้ให้ทั้งสองคนไปดำรงชีวิตต่อไป
ซึ่งจากการตรวจสอบบัญชีนั้นเป็นบัญชีจริงของลุงจำเนียนนะครับ
ได้โพสต์คลิปเจอยายน้อยและลุงจำเนียน
จอดรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างอยู่ข้างทางเพราะว่าโซ่ขาดครับ
รอความช่วยเหลืออยู่เจ้าของคลิปเลยลงไปสอบถาม
แล้วพาไปที่ร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ที่อยู่ไม่ไกล
ช่างก็ใจดีเปลี่ยนโซ่รถจักรยายนต์ใหม่
เอี่ยมเลยให้ฟรีฟรีครับส่วนเจ้าของคลิปนะฮะ
ก็ซื้อน้ำซื้อนมแล้วก็มอบเงินคุณลุง
เอาติดตังค์ไปเติมน้ำมันอีกร้อยหนึ่งนะ
นี่แหละครับไม่มีที่ไหนในโลก
มีก็ไม่เหมือนที่นี่ประเทศไทยครับ โอเคนะครับผมขับรถมาอยู่ดีๆนะครับผมมาเจอคุณตากับคุณยายนะครับผมโซ่ขาดอยู่กลางถนนนะครับผม
โอเคนะครับผมคนไทยไม่ทิ้งกันครับ เดี๋ยวเราจะไปตามช่างเพื่อมาช่วยเหลือคุณตากับคุณยายกันไปเจอกันครับ ฟรีดีกว่านะ นะฟรีใช่ไหมช่างช่วยฟรีนะ โอเคจัดไปอ่าช่วยตากับยายนะครับผม

โอเคนะครับผมช่างออกค่าสเตอร์ให้ฟรีนะฮะ

ช่างกิ๊กช่างกิ๊กใช่ไหมโฆษณาด้วย
โอเคนะครับผม จัดไป

ไม่ได้อยากเกาะตาเกาะยายดังนะฮะไม่ต้อง
กดติดตามผมเนี่ยครับผมไม่ต้องกดหัวใจผม

อยากแค่บอกว่าถ้าเจอคนหรือว่าคนแก่ๆหรือว่ารถเสียนะครับผม

สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ ขับรถมา อืม ยังไงล่ะ นี่แหละ โอ้น่ารักจังเลยอะ หลายอารมณ์อะตอนแรกน้ำตาจะไหลอะเห็นนั่งป้อนข้าว